แต่ตอนนี้โรงพยาบาลไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิดกันแล้วค่ะ แล้วมีอำนวยความสะดวกครบวงจรมีทุกอย่าง ค่ะค่ะ อยากจะมาตรวจเลยนะคะอยากมาหาเลยนะคะ เดี๋ยวเอาท้องอยู่นะคะ ท้องค่ะ

จริงๆมันต้องเห็นความสำคัญกับเรื่องนี้เนาะ

ส่วนตัวก็มาตรวจอยู่บ่อยๆเนาะ เออ ใช่ค่ะ

เคงั้นฝากมาดูหน่อยก็ได้ครับ

ก็อยากให้เข้ามาที่นี่นะคะมารับบริการที่นี่
แล้วก็อยากให้ผู้หญิงหันมาใส่ใจตัวเองมากขึ้น
มาลงอีก หลายปีเป็นปีแล้วค่ะ ครับ
คือเหตุการณ์พี่อ้ำยังจำได้อยู่ไหมครับว่ามันเกิดอะไร
เสื้อผ้าตรงตรงข้างหน้านั้นแหละค่ะเพิ่นเจอก็ซื้อขนมอุดหนุนขนม แล้วก็มีลอตเตอรี่ ที่เราก็ซื้อค่ะ แค่นั้นแหละค่ะไม่มีอะไรมาก ไม่ถูกค่ะ ไม่เคยถูกค่ะ ไม่เคยถูกค่ะ ครับ ลอตเตอ รี่ ครับ แล้วถูกไหมคะลอตเตอรี่อะอ๋อไม่เคยถูก ด้วย เออครับผม ปกติเวลาพี่อ้ำไปเจออะไรแบบนี้จะมี ช่วยเหลือตลอด ใช่ค่ะ คืออาจจะ
จากใครเนอะแต่เรารู้สึกว่าเออเราอยากอุดหนุนอยาก

มันก็เป็นบางคนก็อาจจะเป็นการดูถูกแต่เราก็รู้สึกว่าเออเราต้อง

แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นแบบบังเอิญเจออะไรอย่างเงี้ยพี่อ้ำเนาะ
เจอคนมาขอความช่วยเหลือก็มีบ้าง
มีค่ะก็ช่วยได้ก็เท่าที่ช่วยได้ค่ะ
แสดงว่าจะช่วยใครก็ต้องตรวจสอบก่อนมีมีใช่ไหมครับ

ก็ให้อ้ำคนใจอ่อนก็จะให้รุ่นพี่ช่วยอีกที
ค่ะที่เขาแบบว่าตรวจสอบว่ามีประวัติการรักษาไหมเป็นจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย

เออเดี๋ยวใจอ่อนเดี๋ยวให้หมดนะพี่อ้ำ

ครับผมแต่ว่าที่เขาแชร์กันก็คือเป็นเรื่องเก่าเนาะ confirm
เพื่อนเก่านานแล้วค่ะ เออครับผมครับผม ล่าสุด
ก็
เรื่องแปลกจริงเราก็เจอกันบ้างตลอดนะคะที่ผ่านมา
ก็ไม่ได้เจอกันบ่อยแต่เราก็เจอกันบ้างก็ยังพูดคุยกันดีอยู่ค่ะเป็นเพื่อนกัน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

อย่างเงี้ยปกติอย่างเงี้ยค่ะ หลายคนชื่นชมว่า
ยังเป็นเพื่อนกันได้ เป็นเพื่อนได้ค่ะ เป็นเพื่อนกันได้นะมันผ่านมาเป็นสิบปีแล้วอะแล้วก็เป็นเพื่อนกันได้ จริงๆแล้วคนอาจจะไม่เคยเห็นแต่เราเจอกันก็เจอกันก็ทักทายกันดีค่ะ

แต่ว่าจริงๆก็เจอกันอยู่เรื่อยๆแต่ว่าคนไม่รู้เท่านั้นเองนะพี่อ้ำ
เจอกันทีค่ะแต่ถ้าเจอกันเราก็ทักทายคุยกันดีค่ะ
ใช่ค่ะก็เขาก็เพื่อนๆกลุ่มเดียวกันนะคะกับรถ
อ๋อไม่มีอะไรค่ะก็เจอกันบ่อย
คนมาเจอกันก็จะ ก็ไม่ไม่มีอะไร เพราะอย่างน้อยก็เราเราเลิกคุยกันมาสิบปีแล้วเราก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะ ก็
ชิวๆเนาะก็แต่ว่าคนชอบจับตามองพี่อ้ำแบบเขินๆด้วย อะไรนะงง

คนมองภาพรวมภาพที่ไปถ่ายวันเกิดปุ๊กลุ๊กแล้ว

หน้าอกเอวเราด้วย เอาจริง
จริงนะ พกโกนหนวดนั่งปิดหนวดไปครึ่งนึงไงแล้วก็นั่งบังให้ไม่มีอะไรหรอกค่ะไม่ได้นั่งโอบด้วยนะ จริงๆเลยเหรอพี่อ้ำ

เหมือนกลับมาคุยกันเยอะขึ้นหรือเปล่าครับ
ก็คุยปกติอยู่แล้วค่ะ มันดูหวานขึ้นกว่าเดิมที่ผ่านมา ไม่ได้หวานขึ้นเลยจากเมื่อ
วันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่นั้นเอง หลายหลายคนยังเชียร์ตลอด ก็หลายคนจริงๆก็คงเชียร์ใครก็ได้เนาะขอให้อ้ำได้มีคู่ไปไปกับเขาสักทีอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า

ภาษณ์เราได้อ่านบ้างไหมครับผม เขาบอกว่าเขาจะพยายาม
ต่อไป พยายามพิชิตใจเรา พยายามเรื่องอะไรคะ ไม่

อ่านไม่เจอคำนั้นเลยนะคะ ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ

มั่ว
ใส่ไข่เนาะ ใช่ครับพี่อ้ำครับ
แต่เขาก็ไม่ได้มีใคร อ๋อใช่ใช่
คือลุ้นกับใครดีกว่า
เพราะตอนนี้เราก็ถ้าใครเจอใครที่เข้ากันได้
เราก็อยากจะมีใครเหมือนกัน

มันไม่เจอใครจริงๆนะก็เจอแต่หน้าเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ